ล่ะคุณผู้ชมคะมาดูหน่อยใครที่ต้องเดินทางโดยใช้รถทัวร์นะคะ
ตอนนี้อาจจะต้องมีการควักกระเป๋าสตางค์เพิ่มกันแล้วล่ะ
เพราะว่าเจ๊เกียวหรือว่านางสุจินดาเชิดชัยเจ้าของกิจการเดินรถทัวร์เชิดชัยเนี่ย
ไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วบอกว่า

รวมถึงพฤติกรรมของผู้ที่ขับรถแล้วก็ต้องเติมน้ำมันดีเซล

เพราะว่าตอนนี้ดีเซลมันทะลุสามสิบบาทไปแล้วในบางจังหวัดนะครับคุณผู้ชม
ไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่เติมน้ำมันดีเซลเป็นประจำค่ะ
หลายคนเนี่ยเดือดร้อนแล้วล่ะจากราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ สาม ปี สาม เดือน

พบว่าโดยรวมมีการปรับราคาน้ำมันขึ้นไปแล้วกว่า สอง บาทต่อลิตรนะคะ
จาก ยี่สิบหก ถึง สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยนะคุณ
ทำให้ราคาน้ำมันดีเซลในต่างจังหวัดทะลุลิตรละ สามสิบ บาทไปแล้ว
ส่วนในกรุงเทพล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ค่ะ
ผู้ใช้รถบางส่วนก็เริ่มวางแผนเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถเลย บางส่วนก็เตรียมคำนวณต้นทุนการประกอบอาชีพเพิ่มกันด้วย จ่ายพันหนึ่งใช่ไหมก็จะได้เยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็เติมพันหนึ่งก็ขึ้นมา ไม่ ไม่เต็มขีดอะมันบางทีมันก็ต้องจำเป็นก็ต้องใช้รถไม่เต็มขีด
ครับ ครับผมบางทีก็ต้องจำเป็นต้องใช้รถแต่บางครั้งก็ต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้โดยสารอย่างสาธารณะทางอื่นอย่างเงี้ยครับ บางทีอ้อมขึ้นอีกแล้วเหรอถ้าเกิดมันได้จังหวะก่อนเราจะรีบไปเติมก่อนใช่ไหม
แต่จริงๆเราไม่สามารถไป control อะไรมันได้ แต่ถ้าเกิดมันลดต่ำกว่านี้ก็จะดีกว่า
ส่วนภาวะราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนั้นก็เป็นผลมาจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวนะคะ
ผู้ประกอบการกิจการต่างทยอยทบทวนต้นทุนสินค้าแล้วก็บริการของตัวเอง
เช่นเดียวกันกับเจ้าของกิจการอู่ต่อรถทัวร์และบริษัทเดินรถเชิดชัยอย่างเจ๊เกียวค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าไปพบกับนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เพื่อจะขอปรับราคาค่าโดยสารแล้ว
เพราะต้นทุนในการประกอบธุรกิจมันเพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มไม่หยุดหย่อนเนี่ยแหละค่ะ